สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
ยินดีกับนักกีฬาไทยทำผลงานสุดยอดเยี่ยมปีนี้เห็นเขาบอกว่าอาจจะใช่กับคนชื่อเมย์ฟอร์มดี
เพราะว่าล่าสุดในวงการกอล์ฟนะครับสำหรับโปรเมเอริยาจุธานุกานะครับ
ก่อนหน้านี้เธอก็มีโอกาสเกือบแล้วนะ ที่จะ คว้าแชมป์ใช่ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายไปจบที่สี่ถูกไหม อ่าในสามวันสุดท้ายกับศึก เอ เอ็น เอ นะครับ
มาดูในศึกนี้กันก่อนครับเป็นรายการที่อลาบามาสหรัฐอเมริกา
วันสุดท้ายปรากฏว่าเอริยาจุธานุการหรือว่าโปรเมวัย ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับ
และเป็นมืออันดับที่ สามสิบสอง ของโลก แม้ว่าจะทำอีเวนต์พาจากการเก็บ สี่ เบอร์ดี้เสีย สี่ โบกี้
สกอร์รวม สิบสี่ อันเดอร์ แต่ก็ยังเพียงพอนะครับ
โดยเอริยานั้นเฉือนเอาชนะสเตซี่ลุยอิสและมอร์แกนเพรสเซล
สองโปรเจ้าถิ่นรวมถึงเอมี่หยางโปรเกาหลีใต้นะครับ
จบอันดับสองร่วมไปเพียงแค่สโตรกเดียวเท่านั้น
ซึ่งการคว้าแชมป์รายการนี้ครับเอริยานั้นรับเงินรางวัลหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยคุณผู้ชมครับก็ประมาณเจ็ดล้านบาท

ใช่ครับและนี่จังหวะนี้นะครับก็คือการพัดหลุมสุดท้ายครับ
คุณแม่เปิ้ลหรือว่าคุณนรมนติวัฒนาศุกร์
คุณแม่ของโปรเมนี่แหละครับถึงกับหลั่งน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับ

ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ตรงกับวันแม่แห่งชาติของทางสหรัฐอเมริกาอีกด้วยครับ
ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็มีความสุขมาก
ก็ภูมิใจมากๆวันนี้ก็รู้สึกมันทำสำเร็จแล้ว
เพราะว่าเป็นความฝันและเป็นความคิดตลอด

มันยากไปหมดเพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็กดดันมาก

แต่ว่าก็โชคดีที่ผ่านมาได้ค่ะ

แล้วก็คอยเหมือนแบบเตือนตลอดเวลาว่าเราต้องทำอะไร
จริงๆก็ดีใจนะคะดีใจที่ได้เป็นคนแรก

แล้วก็จะมาชนะกันอีกเรื่อยๆเยอะขึ้นค่ะ

หรือว่าสื่อออนไลน์ก็มีการพูดถึงนะครับ
โดยโปรโมครับโมริยาจุธานุการพี่สาวของเอริยา
ก็บอกว่ารายการนี้เธอจบอันดับหกสิบสามร่วม
ก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ
ร่วมแสดงความยินดีกับน้องสาวผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
ก็บอกว่าภูมิใจกับน้องสาวคนนี้ที่สุด
วันนี้เมย์รับมือกับความกดดันได้ดีมาก
ขณะที่โปรอาร์มครับกิรเดชอธิบาลรัฐนะครับ

ข้อความก็บอกว่าในที่สุดน้องก็ทำได้

ที่ได้บทเรียนจากแมชที่ผ่านมาเก่งมากครับ

ย้อนไปดูสำหรับเอริยาจุธานุการในวัย ยี่สิบ ปีนะครับ
เธอนั้นเริ่มโทนโปรเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับ
ที่ประเทศโมร็อกโกเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ
และก็คว้าแชมป์รายการแรกได้ในที่สุด
จริงแล้วเนี่ยน่าจะคว้าได้เร็วกว่านี้นะครับ
ซึ่งในวันสุดท้ายไปพลาดท่านะครับ
ไปเสียโบกี้ในสามหลุมสุดท้าย
แล้วก็ตอนแรกนำเป็นอันดับที่หนึ่ง

แต่มาครั้งนี้สุดท้ายเธอก็จะทำได้สำเร็จนะครับ